นะฮะ ไม่ได้เบรกเลยนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้าขายหมูปิ้งเนี่ยเขายืนขายหมูปิ้งกันอยู่แล้วพุ่งเข้ามาถึงร้านด้านในตรงนี้เลย
ช่วยกันไปจับกลุ่มตัวคนขับรถ สีดำคันนี้ แล้วก็เรียกตำรวจ ตำรวจมาถึงทุกคนบอกตะโกนเลยบอกต้องตรวจแอลกอฮอล์ต้องตรวจแอลกอฮอล์ ลองดูนะฮะ

คือพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เนี่ย เขาก็รู้จักกันอยู่แล้วกับคนเจ็บคนตาย
เพราะว่าทำมาหากินทำมาค้าขายอยู่แถวนี้ด้วยกัน นี่ฮะ คนขับรถ คันสีดำคันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
นายภัยรัฐอุ่นเจริญอายุหกสิบปี คือสภาพก็เมาเลยล่ะ
ที่เห็นบาดเจ็บนี่คือถูกชาวบ้านเขารุมประชาธรรมด้วยนะ
อ่าใบหน้านี่บวมปูดเลยนะฮะ
นายภัยรัฐนี่ยอมรับบอกไปดื่มเหล้ามา
กำลังจะขับรถกลับบ้าน แล้วก็เสียหลักตรงนี้นี่แหละ
พุ่งชนเข้าไปเลยนะ
แต่ชาวบ้านบอกยังไงต้องเป่าแอลกอฮอล์
เป่ากันเห็นเห็นนี่แหละเอาลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ รับผิดชอบอะไร
คือผิดพลาดไปแล้วไงมัน
คือผิดพลาดไปแล้ว ดูคนตายหรือยัง พี่ก็ไม่รู้แล้วว่าพวกเราไม่รู้แล้ว
มึงใจไหมคนตาย พ่อแม่

จริง ขึ้นอยู่แล้วค่ะ

แต่โอ้โหผมเห็นแล้วมันมันสลดหดหูใจจริงนะคุณเดี๋ยวมาสอน
คือเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยฮะคนที่มากับคนขับที่เมาเนี่ย

แล้วจะให้ทำยังไงก็มันมันเกิดไปแล้ว

มันคือผิดพลาดไปแล้ว
ไง มันคือผิดพลาด
แล้ว ดูคนตายหรือยัง พี่ก็ไปดูแล้วว่าพวกเราไปดูแล้ว เราก็เสียใจด้วย

ไง มันคือผิดพลาดไปแล้ว
ตายหรือยัง พี่ก็ไม่รู้แล้วว่า พวกเราไม่รู้แล้ว เราก็เสียใจด้วย
นี่ฮะบอกมันผิดพลาดไปแล้วไง

บอกจะรับผิดชอบจะรับผิดชอบยังไงคะ

ก็เนี่ยชาวบ้านเขาถามเลยรับผิดชอบอะไร

คุณต้องรับผิดชอบตั้งแต่ก่อนคุณขับรถใช่ไหม

คนขับก็คุณดื่มคุณต้องไม่ขับแล้ว
คนที่จะมาด้วยนี่ยิ่งต้องแบบเฮ้ยไม่เอานะ

แหกโค้งนี่คือมันต้องเข้าโค้งแล้วมันแหกใช่ไหม
ถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยอื่นเป็นอุบัติเหตุจริง
มันอาจจะพอฟังได้บ้างว่าจะรับผิดชอบจะอะไร
แต่นี่คือเมาแล้วขับ

คุณบอกคุณแหกโค้งนี่ไม่ใช่แหกโค้งนะฮะ
แหกโค้งคือต้องเลี้ยวแล้วแบบโอ้โหมันเสียหลัก

เขายืนขายหมูปิ้งกันอยู่เนี่ย
ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือถนนพระรามสามซอยยี่สิบเก้านะฮะ
แขวงบางโพงพางเขตยานาวากรุงเทพ คือรถตรงนี้เนี่ยจะเป็นสองเลนสวนนะฮะ
สามารถเดินทางเข้ามาจากซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสี่ได้อีกหนึ่งเส้นทางด้วย
มันเป็นโค้งขวาหักศอกอะนะแล้วมันมีเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวซ้ายด้วย
แต่มันต้องไม่โค้งก็ไม่โค้งขวาก็ต้องเลี้ยวซ้ายอะ นี่ไม่ใช่แหกโค้งฮะ นี่พุ่งชนเสยตู้มเลย
ฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับแล้วชนไปถึงประตูเหล็กของศูนย์อาหารนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ คือสามีภรรยาเขายืนขายหมูปิ้งกันอยู่
ถูกชนอัดกับประตูเหล็กศูนย์อาหารฮะ คือคืออัดก๊อปปี้ทั้งคู่อะนะครับ
ทั้งคู่ยืนขายหมูปิ้งกันอยู่
โอ้โห พ่อค้าขายลูกชิ้นที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นยืนขายลูกชิ้นอยู่
รถคันนี้พุ่งมาเนี่ยเสยตู้มเข้าไปเลยเป็นรถเข็นขายหมูปิ้งของสองสามีภรรยา
นี่เขาบอกว่านี่ยังไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าเกิดตอนนั้นมีลูกค้ายืนรอหมูปิ้งอยู่อะ
ความเสียหายมันจะมากกว่านี้ขนาดไหน
แล้วรถเนี่ยวิ่งผ่านแบบร้านขายลูกชิ้นปิ้งของพี่คนนี้ไปเนี่ยแบบ
โอ้โหเขาบอกเฉียดตายไปเหมือนกัน
หลังจากเกิดเหตุพอชนปึ้งเข้าไปเนี่ยคนขับเป็นผู้ชายเดินลงมา แบบเซลงมาเลย
กลิ่นเหล้านี่หึงเลยนะ เสร็จแล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถ
ส่วนสองสามีภรรยาเนี่ยฝ่ายภรรยาเสียชีวิตคาที่
ฝ่ายสามีอาการสาหัส
ตรงเข้าร้านเลย อ๋อตอนนั้นเราเฉี่ยวรถเฉี่ยวรถนะ ใช่ ไม่ได้แตะเบรกเลยใช่ไหม ก็เกือบเหมือนกันครับแล้วก็ ไอ้เจ้าของรถก็เปิดประตูออกมา เหมือนเราพึ่งเลย ค่ะ ตอนนั้นเป็นไงเมาไหม อ๋อ คือลงมาทั้งคู่เลยไหม หรือว่า ได้กินเหรอ ตั้งแต่ผมเห็น

คนขับรถนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่คือชีวิตคนนะคะ ถูกต้อง